ทนายอ่าออกมาเผยแพร่คลิปอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็กล่าวหาว่ามันมันเออมันมีการแบบแหกตาอะไรประมาณนี้ค่ะ ลืมลืมชื่อ โอ้โห ก็ก็

ก็บอกแล้วพบตรก็ให้ ให้สัมภาษณ์ไปแล้วทั้งหมด
ไม่เห็นต้องถามเลยเรื่องนี้จบแล้ว